พาคุณสุภานีแล้วก็คุณผู้ชมไปที่ขอนแก่นค่ะ
ไปที่บ้านหนองโกอำเภอแวงน้อย

แหล่งน้ำตามธรรมชาติก็แห้งขอดค่ะคุณผู้ชม

เต่าที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่อายุยืนแล้วก็อึดที่สุด

ทนไม่ไหวกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดตายค่ะ

ที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะตอนนี้หลายหมู่บ้านค่ะ
ประชาชนขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค

ไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงต่างแห้งขอดแบบที่เห็นค่ะ
โดยเฉพาะที่หมู่บ้านหนองโกอำเภอแวงน้อย

ที่ใช้เป็นแหล่งในการผลิตน้ำปลาปลาให้กับชาวบ้าน
เป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นคือแห้งสนิท
แตกระแหง แล้วมันสะเทือนใจตรงที่เต่าเนี่ยตายขาดหนองน้ำไปเลย ใช่
ใช่เต่าเป็นร้อยตัวเลยนะคะอาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งนี้ตาย

อากาศร้อนจัดอุณหภูมิพุ่งไปถึงสี่สิบองศาค่ะ
โดยนายประเสริฐอัตมาชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่า
ในแต่ละปีเนี่ยนะคะเต่าในหนองน้ำเนี่ยจะขยายพันธุ์ออกลูกออกหลานเป็นจำนวนมาก
ตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนี้มาไม่เคยเห็นเต่า ในหนองน้ำตาย เยอะขนาด นี้ค่ะทุกตัวเลยมีหลาย บ่ครับอยู่นี่
ก็คาดว่าปีนี้จากสภาพอากาศที่ร้อนจัดแรงจัด
และทำให้เต่าตายแบบนี้เต่าอาจจะศูนย์พันธุ์ได้
โอ้โห พอเห็นแล้วก็สะเทือนใจ อะเนาะ ไม่เคยแห้งสักทีครับ ตั้งแต่ที่ผม ค่ะ
อยู่บ้าน นี้มา ครับ เจาะ ลงไป ก็ ใช้ไม่ได้ ซึ่ง นายสรัญยู ภูเวียงแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหนอง โกก็บอกกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าภัยแรงครั้งนี้หนักมากหนักที่สุดในรอบสี่สิบปีเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าปกติที่ผ่านมาไม่ว่าจะแรงขนาดไหน
น้องน้ำที่นี่ไม่เคยแห้งสนิทขนาดนี้ค่ะ
ก็คือยังคงพอมีน้ำบ้างแต่อาจจะมีน้ำน้อย
แต่ส่วนปีนี้สิคะแห้งจนไม่เหลือน้ำสักหยดดินแตกระแหง
แล้วก็ทำให้ไม่มีน้ำในการใช้ผลิตน้ำปลาปลาให้กับหมู่บ้านด้วยนะคะ
ทีนี้พอเจอปัญหาแบบนี้ก็พยายามแก้ไขปัญหาค่ะ
โดยการที่หมู่บ้านไปเจาะบ่อบาดาน
เจาะในหมู่บ้านไม่ได้ไปเจาะหมู่บ้านอื่นค่ะ

เพราะว่าพื้นที่รอบหมู่บ้านไม่มีน้ำมากพอ

ทีนี้พอไปเจาะจากหมู่บ้านอื่นก็ต่อท่อมาค่ะ
ต่อท่อมาเพื่อให้ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ใช้น้ำ

โอ้โหไม่พอค่ะคุณปริมาณน้ำเนี่ย

หมู่บ้านก็เลยต้องเปิดให้ใช้เป็นเวลา
มีการเปลี่ยนเวลาการใช้น้ำสลับกันไปภายในหมู่บ้าน
เพื่อให้ทั่วถึงน้ำปลาปลาถึงจะไหล
แต่ทีนี้ถ้าบ้านใครก็ตามที่อยู่ไกลออกไปอยู่บนที่สูง

ต้องให้รถน้ำเข็นมาขอน้ำจากเพื่อนบ้านเอาไปใช้
ตรงนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะคะ

รายการรถปลดทุกข์ก็เลยประสานไปยัง
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่น
สอบถามถึงสถานการณ์และความช่วยเหลือกันนะคะ
ตอนนี้ค่ะคุณธีรยุทธ์จันดิตทวงศ
หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

สถานการณ์ภัยแรงที่ขอนแก่นตอนนี้รุนแรงแค่ไหนคะ
ครับก็เรียนว่าในเมื่ออาทิตย์ก่อน
ก็มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม
ใน สิบห้า อำเภอ หกสิบ ตำบล สี่ร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้านนะครับ
ซึ่งจริงแล้วในการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ
ก็เป็นเรื่องที่งบประมาณของกรมปกครองส่วนท้องถิ่น
ที่ต้องใช้ในเรื่องของการเติมเติมน้ำมันเชื้อเพลิง

แหล่งน้ำที่จะต้องสูบส่งน้ำไปแจกจ่าย

ก็จะมีงบฉุกเฉินที่จังหวัดอยู่ ยี่สิบล้านบาท
บวกห้าสิบบวกสามสิบล้านที่รัฐบาลเพิ่มเติมให้ก็ในวงเงินไม่เกินห้าสิบล้านบาท

เชื้อเพลิงก็ดีหรือในเรื่องของการซ่อมแซมภาชนะรองรับน้ำหรือในเรื่องของการจัดหาน้ำให้กับ ผู้เดือดร้อนนะครับก็ก็จะ เป็นเรื่องที่เราจะต้องเร่งกำชับไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งในอำเภอซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็เน้นย้ำให้เร่งดำเนินการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็น เรื่องค่ะ ค่ะ ของการ
รถบรรทุกน้ำเรื่องการหาแหล่งน้ำเรื่องการสูบส่งน้ำ
รวมทั้งเรื่องของการ บ่อบาดานที่จะต้องต้องหาน้ำให้กับชุมชนชาวบ้าน
จากบางพื้นที่อยู่พื้นที่ห่างไกลแหล่งน้ำ
แล้วก็ประกอบกับพื้นที่ของอำเภอแวงน้อยที่ที่ดูเหมือนจะเป็นข่าว
เนื่องจากว่าน้ำเก็บกักในในสระน้ำกลางหมู่บ้านแห้ง
แหล่งผลิตน้ำหรือว่าต้นต้นทุนของน้ำหรือว่าน้ำต้นทุนมันอยู่ไกล
ไกลฉะนั้นในเรื่องของการแก้ปัญหาก็ในเรื่องของการเจาะบ่อบาดาลนะครับ
ซึ่งเมื่อเจาะบ่อบาดาลแล้วเนี่ยก็ก็ก็จำเป็นในในหมู่บ้านหรือชุมชนมีความต้องการมากก็
ส่วนหนึ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเองก็ต้องใช้เวลาในการเปิดปิดในการส่งน้ำเพื่อเพื่อให้ทั่วถึงนะครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่มีการบริหารการจัดการซึ่งเมื่อน้ำสูบขึ้นมาแล้วส่งขึ้นมาแล้ว
บ้านฉันอยู่ก่อนบ้านฉันอยู่ไกลไม่มีการบริหารจัดการน้ำมันจะเกิดการแย่งชิงน้ำกัน
จากบ่อบาดาลถึงหอถังเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลกว่า

ก็เป็นน้ำใต้ดินซึ่งซึ่งบางพื้นที่มีน้ำเค็ม
แต่ตรงนี้สามารถใช้บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้

จะต้องรอนิดนึงในเรื่องของการแบ่งปันน้ำที่ที่มีอยู่
เนื่องจากชุมชนเนี่ยเข้าไปอยู่
ไกลแหล่งน้ำสอง ไอ้สระน้ำกลางหมู่บ้านมันแห้ง ค่ะ

ถ้าเราจะขุดเจาะลงบ่อเดิมเนี่ย
มันก็จะเจอน้ำเค็มก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับ
ฉะนั้น แผนที่น้ำหรือว่าระบบการบริหารจัดการน้ำเนี่ย ค่ะ

ค่ะ เจาะแล้วมันมันเจอน้ำเค็มมันก็ใช้ไม่ได้อย่างนี้
ก็ต้องไปหาจุดอื่นในการเจาะต่อไปนะคะ
ที่บอกว่าหนองแวงนี้ก็เจอปัญหาภัยแรง
ขนาดว่าบ่อน้ำนี่แตกระแหงแบบนี้
ห้าอำเภอรวมทั้งหนองแวงด้วยเป็นแบบนี้ทุกอำเภอเลยไหมคะ
ก็ส่วนส่วนส่วนใหญ่ถ้าถ้ามันแห้งแรงปุ๊บ
ในสภาพของพื้นที่ที่แตกระแหงก็มี
แต่ในส่วนที่การช่วยเหลือต้องดำเนินการต่อนะฮะ

จากสำนักงานปภจากศูนย์เขต
จากหน่วยบัญชาการทหาร
หรือว่าทับน้ำบาดานต่าง
ซึ่งมีแผนแล้วก็มีการเวียนกันแจกจ่าย
แล้วก็จำเป็นต้องไปรับน้ำที่ถังน้ำกลางหมู่บ้านนะครับ
ก็ในส่วนหนึ่งสามปีย้อนหลังก็มีการแจกจ่าย
ฉะนั้นรองรับน้ำตามฐานข้อมูลเนี่ย

เราก็สำรวจไปแล้วว่ามีความต้องการไหม
หรือหน่วยงานของสภาอุตสาหกรรมหรือทางหอการค้าก็ร่วมแจกจ่าย
ภาชนะรองรับน้ำนะเราก็ได้นำไปมอบให้ถึงพื้นที่
ถ้าตรงไหนที่ยังไม่มีบอกมาเราก็ยินดี

นะครับ ถ้าเรารู้ก็จะรีบทำทันทีนะครับ ค่ะ อืมค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเรื่องของบ่อบาดาลก็หาอยู่ แล้วก็มีการเจาะมาช่วยเหลือ
ชาวบ้านด้วย ทีนี้จะต้องมีการหาจุดอื่น ๆ อีกไหมคะ คือที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยเพียงพอหรือยังคะ ส่วนหนึ่งมันจะมี
แผนที่น้ำของทรัพย์น้ำบาดาลหรือนักวิชาการทางธรณีซึ่งเขาจะรู้ว่าค่ะ

บางพื้นที่เจาะยี่สิบสามสิบเมตรไม่เจอ

แล้วก็ยังไงเราก็จะ
พยายามที่จะให้ทางท่านนายอำเภอท่าน นายกผู้บริหารกรมท้องถิ่นเนี่ยแจ้ง มา ค่ะ
แล้วก็มีนักวิชาการมีศูนย์เขตศูนย์ภาคไม่ว่าซับน้ำบาดาล อ่าฮะ
หรือซับน้ำสิ่งแวดล้อมสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
รวมทั้งศูนย์ป้องกันเขตหกขอนแก่น
ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่รอไป
ก็ยินดีนะครับถ้าแจ้งมาเราก็จะแจ้งหน่วยวิชาการลงไป

ได้ค่ะ คุณธีรยุทธ์คะแล้วนอกเหนือจากถ้าเกิดว่า
ประชาชนบอกว่าเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ไม่พอ
ได้ครับที่สำนักงานป้องกันบรรเทาจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ศูนย์ป้องกันเขตหกขอนแก่นนะครับ ก็ยินดีเราก็จะเป็นตัวเชื่อมตัวประสาน
กับสภาอุตสาหกรรมหอการค้าหรือหน่วยภาคเอกชนนะครับ
รวมทั้ง รถผลิตน้ำดื่มที่เรามีอยู่ในบัญชีอยู่ประมาณประมาณ แปดถึงค่ะ อืม
สิบสองคันของศูนย์เขตนี่สี่คันจะต้องไปดูแลถึงสี่จังหวัดได้ค่ะ
แต่ตัว จังหวัดเองมีสามคันที่อบจอีกสามนะครับ มี ทรัพยากรน้ำอีกค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
สองตรงนี้ก็ ยินดีนะครับแจ้งมา เราก็จะ เติมเต็มให้ครับ ค่ะ ได้ค่ะ มี
มีเบอร์โทรศัพท์หรือว่าช่องทางให้ ติดต่อ กันไหมคะ ใช้ ใช้เบอร์มือถือก็ได้ครับศูนย์
เก้า เก้าหกเก้าหกเจ็ดสองหนึ่งนะครับครับ ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง ศูนย์ ครับครับผมครัค่ะ เก้าหกเก้าหกเจ็ดสองหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะก็ประชาชนที่เดือดร้อนสามารถแจ้งไปได้โดยตรงที่ปภจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ทางด้านปภขอนแก่นก็พร้อมเต็มที่ที่จะช่วยเหลือประชาชนในช่วงของภาวะภัยแล้งนะคะ
หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่น